คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของโครงการค่ายอาสากล่องวิเศษน้องอยากได้พี่จัดให้ครับ
มีการเตรียมนำนิสิตนักศึกษาที่ผ่านการคัดเลือก
ไปมอบโต๊ะเก้าอี้รีไซเคิลให้กับเด็กนะครับในโรงเรียนตามชนบท
พร้อมทั้งมีการมอบทุนให้ไปพัฒนาโครงการค่ายอาสากันด้วย

เป็นอุปกรณ์ทางการศึกษาที่เตรียมส่งมอบให้แก่นิสิตนักศึกษาทั้ง สิบ ทีม
ที่ผ่านการคัดเลือกจากการเข้าร่วมประกวดโครงการ
ค่ายอาสากล่องวิเศษน้องอยากได้พี่จัดให้
เพื่อนำไปมอบให้โรงเรียนในชนบท
ตามจุดประสงค์ของโครงการที่แต่ละทีมได้วางแผนไว้
แต่ละทีมจะได้รับเงินทุนอีกทีมละ สองหมื่น บาท

และลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจออกค่ายอาสา
ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงพฤศจิกายนปีนี้
มหาวิทยาลัยต่างทำโครงการเข้ามาขอ
ในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องการออกค่ายอยู่แล้ว
มันก็เลยกลายเป็นวัตถุประสงค์เพื่อ ทำให้เราสามารถเนี่ย
สร้าง สามารถเอาโต๊ะพวกนี้

มอบให้กับโรงเรียนต่างที่ขาดแคลน
โครงการนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่
โดยปีนี้ได้รับความสนใจจากนิสิตนักศึกษา
จากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศกว่า สามสิบ ทีม
รวมส่งแนวคิดพัฒนาทำประโยชน์
แก่โรงเรียนที่ขาดแคลนในต่างจังหวัด
อำพลฟูดคาดหวังว่าโครงการนี้
จะสามารถต่อยอดความพร้อมทางการศึกษา

และส่งเสริมสังคมของเยาวชนในปัจจุบัน

โดยจะติดตามการลงพื้นที่ของทั้งสิบทีม

และนำกิจกรรมที่ได้ทำมาเผยแพร่ต่อ